ที่เชียงใหม่ไฟไหม้อู่ซ่อมรถยนต์
ปรากฏเพลิงเผาผลาลุกแบบนี้เลยนะฮะ
และที่สำคัญมีรถยนต์ของลูกค้าที่เอามาซ่อม

เสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
เจ้าของอู่บอกว่าลูกน้องปิดฟืนปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าไฟมันมาจากไหนนะครับ

โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งนะฮะ
เหตุเพลิงไหม้อู่ชาญพิสุทธิ์เคาะพ่นสีรถยนต์นะครับ

ก็ระดมรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุโดยด่วนนะครับ
จุดเกิดเหตุพบว่าโอ้โหคุณกลายเป็นทะเลเพลิงเลยฮะ
อู่แห่งนี้ถูกไฟไหม้เสียหายนะครับ
โดยเฉพาะรถยนต์ของลูกค้าที่เอามาจอดซ่อมจอดทำสีเนี่ย
เสียหายในเบื้องต้นตอนแรกบอกเก้า

โอ้โหเก้าคันเสียหายหมดนะฮะ
แต่ว่าจากการสำรวจตรวจสอบใหม่เมื่อเช้านี้
ปรากฏว่าพบเพลิงไหม้รถยนต์เสียหายทั้ง สิบเอ็ด คันนะครับ

ส่วนต้นเพลิงทางด้านของเจ้าของอู่บอกไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่ามาจากไหนเพราะว่าก่อนที่จะปิดอู่นะ
ลูกน้องก็ปิดฟืนปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ต้นเพลิงไม่แน่ใจว่ามาจากห้องช่างนะที่เก็บของหรือเปล่า
ขณะที่กล้องวงจรปิดของอู่คุณจริงมี
แต่ไฟไหม้เสียหายหมดแล้ว
ไม่รู้จะกู้ออกมาดูภาพอะไรได้หรือเปล่า

ทีมข่าวของเราสำรวจตรวจสอบอีกครั้ง
เพราะว่าเจ้าของอู่รวมถึงลูกค้าเจ้าของรถยนต์ต่าง

ปรากฏว่ามีลูกค้าคนหนึ่งที่เอารถมาซ่อม

พอมาเห็นนะผมก็โอ้โหเข่าซุดเหมือนกัน
ใช่ฮะถูกไฟไหม้ไปหมดแต่ก็เห็นใจเจ้าของอู่เพราะอะไร
คุณรถของลูกค้าคนอื่นรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คัน

ทางด้านเจ้าของอู่บอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหเห็นเข่าซุดเหมือนกันนะ
ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
จากรถยนต์ที่เอามาซ่อมกลายเป็นแค่โครงเหล็กเองคุณ
และอีกอย่างหนึ่งกลัวนะกลัวว่าอู่จะถล่มลงมา
ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบโครงสร้างของอู่ด้วย
ใช่มันเป็นเรื่องโครงสร้างที่โดนความร้อนไปไง
ใช่นะฮะส่วนเรื่องของประกันภัยนะฮะไม่ได้ทำประกันภัยไฟไหม้ไว้นะครับ
แต่ทำประกันภัยชั้นหนึ่งให้รถยนต์ที่นำมาซ่อม
คุณยังโชคดีนะสิบเอ็ด คันเนี่ยเดี๋ยวประกันอาจจะต้องดูแลต่อ ครับผม
แต่ว่าไฟไหม้อู่ล่ะโครงสร้างอาคารของอู่ล่ะ

ทีนี้ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
เดินทางมาตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ยังดีนะคุณไม่ลุกลามไปบ้านเรือนประชาชนโดยรอบเห็นไหม
มีบ้านเรือนคนอื่นเขาอยู่รอบด้วย
แต่ดูสิกลายเป็นซากเลยทั้งหมดเลยที่จอดอยู่ในอู่นะคะ